ขาใหญ่ตบสั่งสอนเด็กสิบเจ็ดที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
แต่ทีนี้เรื่องของการตบสั่งสอนมันเป็นการทำร้ายร่างกาย
พี่สาวของเด็กสิบเจ็ดบอกว่าแหม่เตือนกันดีก็ได้

คุณผู้ชมมีคลิปให้ดูกันนะครับ
นี่แหละฮะ

ประชิดตัวตบหัวป้าบเข้าให้เลยนะฮะ
เด็กก็ลูบหัวอย่างงงแล้วก็โดนด่าไปด้วย
โดนขู่ด้วยนะฮะรอบหน้าเนี่ยถ้ามาเบิ้ลเครื่องแบบนี้อีกนะ
ไม่ตบอย่างเดียวเดี๋ยวเจอนี่บาทาแน่นะฮะ
คลิปนี้เพจเจ๊มอยแชร์ต่อมาจากพี่สาวของเด็กสิบเจ็ดคนนี้นะครับ

เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะที่น้องชายของเธออายุสิบเจ็ดปี
ยืนคุยอยู่กับเพื่อนอยู่หน้าร้านขายของชำอยู่ดี
จากนั้นนักเลงรุ่นใหญ่แถวบ้านนี่แหละฮะ
ก็เป็นคนที่รู้จักกันดีนี่แหละครับอยู่ในชุมชนเดียวกัน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านไม่พูดพร่ำทำเพลงใดทั้งสิ้น
ปรีเข้ามาตบหัวน้องชายอย่างแรงป้าบเข้าให้ไปหนึ่งครั้ง
และหลังจากนั้นก็เริ่มด่าทอแหละครับ
กล่าวหาว่าน้องชายของเธอไปเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์

ซ้ำยังข่มขู่ในธรรมนองที่ว่าอย่าให้เจออีกรอบหน้าเนี่ย

จากนั้นนะฮะนักเลงรุ่นใหญ่นี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะครับ

ยังให้ข้อมูลอีกนะครับบอกว่านักเลงรุ่นใหญ่มือตบ
ก็รู้จักกันดีกับครอบครัวของเธอเป็นคนในชุมชนเดียวกันนี่แหละฮะ
หากน้องชายทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่หน้าบ้านของเขาจริง
ก็ควรจะตักเตือนกันดี
ไม่ใช่มาใช้การตบหัวสั่งสอน
มันรุนแรงเกินไปนะฮะแล้วมันจะเข้าข่าย
เรื่องของความผิดทางกฎหมายทำร้ายร่างกายกัน
แล้วมันกลายจะเป็นเรื่องของการบาดหมางใจกันนะฮะ
พอบาดหมางใจกันแล้วนะฮะก็อาจจะมีการ
ล้างแค้นแก้แค้นอะไรต่อไปในอนาคตใช่ไหม
มันจะเป็นเหตุรุนแรงที่มากขึ้นนะครับ